ครับเรื่องของทีมชาติไทยยังไม่หมดนะฮะ
เพราะว่าเรื่องของการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอน
อย่างเป็นทางการแล้วก็จะคุมทีมแบบยาวเนี่ย
ตอนนี้ทางสมาคมยังอยู่ในกระบวนการของการสัญหาอยู่นะครับ
ครับซึ่งความคืบหน้า
ของการสัญหากุญสือทีมชาติไทยคนใหม่เนี่ย
หลังจากที่โคชโตยศิริษักยอดญาติไทยเนี่ยต้องยอมรับนะตอนนี้ยังไม่สามารถคุมทีมชาติไทยแบบต่อเนื่อง
ปัญหาหลักก็คือไม่มีโปรไลเซ็นต์แต่ในชัยหน้าครับเนี่ยเดี๋ยวโค้ชโตยจะยังคุมทีมต่อ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับ
ในเรื่องการสัญหาเฮ็ดโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่ว่าตอนนี้เนี่ยมีเสนอโปรไฟล์เข้ามาแล้ว
รวมถึงที่สมาคมเนี่ยก็ไปส่งเทียบเชิญมาด้วยแล้วก็มีบางคนที่อยู่ในความสนใจ
และอาจจะต้องบินไปหาตัวกุญสือรายนั้นเพื่อเจรจาด้วยตัวเองนะครับ
สำหรับกระบวนการในขณะนี้ถือว่าความคืบหน้าเนี่ยดำเนินไปเยอะแล้วพอสมควร
ในเดือนมิถุนายนอย่างแน่นอนเพื่อที่จะให้โค้ชคนใหม่นั้นได้เตรียมทีมก่อนที่จะมีรายการสำคัญ
วดเลยก็คือการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ครับ ตอนนี้ก็มีทั้งที่ เราเชิญเขาไป บางคนเนี่ย ผมอาจจะต้องบินไปเชิญเขาเองก็ได้ คุยกับเขาเองก็ได้ ทั้งๆที่เราคุยกันทาง
อีเมลคุยกันอะไรแต่คุยเสร็จบางคนเขาก็อืม มีรูปแบบของเขานะ ต้องมา ส่งเทียบเชิญมาเชิญเขานะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าเราจะเชิญเขาจะมาเองอะไรแล้วแต่เราไม่อยากเปิดเผย เพราะว่าเราเชิญเขาเขาปฏิเสธเราก็เสียหน้าอย่างที่บอก
แน่นอน ต้องแน่นอนแน่นอนต้องก่อนคิงครับ
เลื่อนชั้นมาในปี สองพันเก้า ยังไม่เคยแพ้ สอง นัดรวดในเกมประเดิมสนามเลยนะครับ
ดูแล้วนะครับเกมนัดต่อไปน่าจะเป็นเกมที่กดดันมากจริงๆและอาจจะเป็นเกมชี้ชะตาก็ได้ เมืองทองจะเปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ในวันที่เก้ามีนาคมนั่นคือเกมต่อไปนะครับ ครับ
ดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไซปรัสนะครับทำศึกไซปรัสครับ ก็มีแอชลีย์หรือว่าน้องอัญชลีฮอลครับดาวเตะลูกครึ่งไทยอเมริกัน เดินทางมาสมทบกับทีมเพื่อร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยที่ไซปรัสนะครับ ครับ
การจากทีมนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ติดทีมชาติไทยไม่ใช่แค่ฟุตบอลโลกนะครับ

หนักนะครับอิตาลีนี่ชนะมาสองนัดรวดนะครับ